คุณผู้ชมฮะ คือทางหัวหน้าพักเขาก็ก็ยังไม่ได้ชัดเจนอีกแหละ
ว่าจะจับมือกับก้าวไกลหรือจับมือกับใครไหม
นี่ครับคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยครับ

หลังจากทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพักเพื่อไทยแล้วก็พักก้าวไกล
ส่วนพรรคภูมิใจไทยของเสียหนูนั้น นะครับ ค่ะ
ก็พอใจแล้วคะแนนดีขึ้นจากเดิมอันดับห้าในด้านอันดับสาม
โอ้โหตามที่คาดการณ์ไว้ดีใจมากแล้วนะครับ
ก็ไม่ว่าจะได้คะแนนเสียงเท่าไหร่ก็จะมารับใช้ประชาชน
แต่เสียดายที่กรุงเทพมหานครคือไม่ได้ที่นั่ง
ส่วนจะจับมือกับก้าวไกลหรือเปล่าต้องดูจำนวนสอสอของแต่ละพัก
ขณะนี้ยังไม่ยากไม่อยากพูดอะไรมากเพราะว่ามันยังไม่นิ่ง
รอให้นิ่งก่อนอันนี้พูดเมื่อคืนนะครับ
เสียหนูยังบอกด้วยว่าตอนนี้ยังไม่มีพักไหนโทรหานะครับ
แต่ไลน์ไม่รู้นะผลที่ออกมาก็ถือว่า
นับอย่างไม่เป็นทางการแหละอย่าเพิ่งฟันทง
แต่ย้ำว่าดีใจว่าได้ที่นั่งมากกว่าเดิมฟังเสียหนูครับ
ต้องแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย แล้วก็ทุกๆพรรคที่ ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนจะเข้ามา
พอใจในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนทุกคะแนนเสียง
พี่น้องประชาชนที่ให้ความมั่นใจให้ความไว้วางใจ

เรา ตอนนี้ก็ นับนับดูเราก็มีมีมากกว่าเดิม

เยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ยัง ยัง ยังไม่นิ่งเท่าไหร่
แต่ยังเกิดในกรุงเทพไม่ได้ นะครับ
ยังเกิดในกรุงเทพไม่ได้ก็โอเคเป็นที่น่าจะได้
แต่เราก็ยังคงจะต้องทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน
ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม ตอนที่คุณอนุทินพูดว่า
เสียงของคั่วเดิมก็คงผมนี่แทบจะหยุดหายใจนะ
ผมรอฟังว่า เอ๊ะท่านจะพูดคำไหนออกมานะ
ท่านก็หยุดแล้วก็ไปพูดอย่างอื่นซะแม่เอาไปดูพรรคประชาธิปัตย์ ครับ
ประชาธิปัตย์เนี่ยถือว่าโอ้โห
คือแฟนประชาธิปัตย์อย่าโกรธผม
ถ้าภาษาข่าวก็ต้องใช้คำว่า ยับเยิน ยับเยิน นะครับ เออ
ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้คุณจุลินลักษณะวิสิทธ
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ส่งข้อความผ่านไลน์กลุ่ม
ของพักประชาธิปัตย์ข้อความบอกว่า
โอ้ยขนลุก ผมขอถือโอกาสนี้แสดง

ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งทุกคน
ขอขอบคุณท่านเลขาธิการพักท่านชวนท่านบัญญัติท่านอภิษฎ
รองหัวหน้าพักคณะทำงานทุกชุดเพื่อนสอสอ
กรรมการบริหารและสมาชิกพักทุกท่าน
ที่ช่วยกันทำหน้าที่สุดความสามารถด้วยความทราบซึ้งใจยิ่ง
พร้อมนี้ขนลุกแล้วนะ ผมขอแสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้ง
ด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค และขอให้ทุกท่านช่วยกันทำหน้าที่ อืม
เพื่อพักต่อไป สำหรับผมไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด ก็เราก็อยาก
ผมพร้อมอยู่เคียงข้างพักเสมอ ดังเช่นที่เคยปฏิบัติมาตลอดชีวิตการเมืองของผมครับ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับพักประชาธิปัตย์จะไม่แปลกใจ
จะไม่แปลกใจในท่าทีของผู้นำพักของพักนี้

นี่แหละครับนี่คือท่าทีของแต่ละพัก

พักประชาธิปัตย์ยังเหนียวแน่นนะ
ใช่ นี่เมื่อกี้นะพี่เบิร์ตลองรวมคะแนนแบบคร่าวๆให้ดูใช่ไหม
แล้วดอมก็มีพูดเกี่ยวกับเรื่องนอกจากคะแนนตรงนี้ที่รวมแล้ว

คุณผู้ชมถามคุณผู้ชมแล้วกัน

คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมที่สวเนี่ยจะเคารพเสียงของประชาชน

เลือกนายกรัฐมนตรีก็ต้องโหวตตามเสียงข้างมากของสส.

มาช่วยกันส่งเสียงของเราเนี่ย

เป็นการเปิดโหวตออนไลน์เสียงของประชาชนค่ะ
เราจะเปิดกันวันนี้นั่นแหละ

เพราะว่าเดี๋ยวจะสามารถโหวตกันได้คือเที่ยงตรงวันนี้
พฤษภาไปจนถึงเที่ยงตรงวันที่สิบแปดพฤษภา
นี่ค่ะเขาจัดทำขึ้นมาโดยเครือข่ายนักวิชาการเสียงประชาชนจาก สิบ สถาบัน
ร่วมกับสื่อมวลชนอีกสิบสำนัก
ดังนั้นเรามาแสดงเสียงของเรา
ส่งเสียงของเราให้ดังไปไกลถึงสว.
อันนี้อยากรู้ความคิดเห็นในมุมของคุณผู้ชมจริงๆนะ ครับ